ครอบครัวสหวงเตรียมทำพิธีบรรจุอัฐิปอทฤษฎี
ติดตามบรรยากาศจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดธรรมธีรารามจังหวัดบุรีรำค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครอบครัวสหวงนะคะ
นำโดยโบแวนด้าภรรยาสาวรวมถึงน้องชายและคุณพ่อคุณแม่
ได้เดินลงมาจากสาราปฏิบัติธรรมซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์นะคะ
ครอบครัวได้นำรูปถ่ายรวมถึงโกรธบรรจุอัฐิของปทฤษฎี
เพื่อเตรียมทำพิธีบรรจุอัฐิที่กำลังเริ่มต้นขึ้นนี้ค่ะ
ขณะนี้นะคะครอบครัวสหวงได้นำอัฐิที่บรรจุอยู่ในโกรธ
พร้อมรูปถ่ายของปทฤษฎีเตรียมทำพิธีบรรจุอัฐิ
สูงเจ็ดเมตรซึ่งเป็นฝีมือของนายพลาวใหญ่เลิศ
มูลค่านั้นประมาณห้าแสนบาทโดยบรรยากาศขณะนี้นะคะ
แม้อุณหภูมิในช่วงเที่ยงนี้จะสูงถึงสามสิบเจ็ดองศา
แต่ประชาชนก็ยังคงอยู่ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและบรรจุอัฐิปอทฤษฎีกันเป็นจำนวนมาก
ขณะที่บางส่วนหลบร้อนบริเวณเต็นต์ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดธรรมธีรารามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ